จากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้างดีกว่านะครับ
ไปเที่ยวยังสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์
รวมไปถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อีกด้วย
พาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงรายครับ

ไปกันที่หมู่บ้านเทิดไทยนะครับ
หรือว่าบ้านหินแตกหมู่หนึ่งตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวง

ก็เป็นชายแดนไทยเมียนมาหรือว่าพม่านี่แหละ
ก็พบว่าประชาชนในพื้นที่นะครับ
ยังคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งสถานที่ทางประวัติศาสตร์
อย่างอนุสรสถานเป็นอนุสรบ้านขุนสา
หรือว่าที่รู้จักกันในนามจางซีฟู
และมีชื่อไทยว่านายจันจางตระกูล
ก็ถ้าพูดถึงชื่อของขุนซาเนี่ยหลายคนอาจจะทราบ
แต่บางคนถ้าเป็นน้องรุ่นใหม่อาจจะไม่ทราบก็ได้

ก็คือเป็นอดีตนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ของโลก
และเคยลักลอบตั้งกองกำลังในไทย
แต่ตอนนี้เนี่ยถูกกวาดล้างไปแล้วคือถูกกวาดล้างไปตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ
ก็เอามาให้ได้เรียนรู้กันนะครับเพราะว่าเรื่องราวของคนรุ่นหลัง
เรื่องของประวัติศาสตร์ในยุคเก่าสมัยนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องราวมากมายให้ได้พูดถึงกัน
แล้วก็เป็นเรื่องของบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่เราคนรุ่นใหม่ที่จะได้เรียนรู้กันอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์บ้านขุนสาเนี่ยนี่คือฐานที่มั่นที่บัญชาการในอดีตนั่นเองนะครับ
ปัจจุบันเข้าของเครื่องใช้บ้านพักแล้วก็รูปภาพต่างเนี่ยนะครับ
ถูกจัดเก็บเอาไว้ในบ้านและเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปศึกษาดู
นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งสถานเที่ยวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องเยาวชนนะไปเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา
ว่าในแต่ละบริบทในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ขุนสานี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่ในบริบทหนึ่งของประเทศชาติไทย
แล้วก็มีเรื่องราวตำนานมากมายให้ได้พูดถึงก็ไปเรียนรู้กันได้นะครับ
คือเราดูแต่ในตำราอย่างเดียวเนี่ยนะบางทีมันไม่อิน
พอไปถึงสถานที่จริงได้เรียนรู้จากจุดนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่มาเรื่องราวเป็นอย่างไรอันนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอินแล้วก็สามารถจับได้
เพราะว่ามันมีเรื่องราวร่องรอยทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นจริงด้วยนะ
เป็นการสัมผัสประสบการณ์เปิดประสบการณ์ด้วยตาด้วยตัวเราเองนะคะ